มาดูซุปตารุ่นจิ๋วกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับน้องเวทมนต์
ลูกสาวตัวน้อยของพ่อแมนกับแม่ใบเตยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เป็นวัยที่กำลัง
น่ารักน่าชังน่าฟัดสุดดูสิแก้มเอยตาเอยโอ้โห
มันช่างน่ารักน่ากอดซะเหลือเกินแถมที่สำคัญพี่แจ๊คยังเป็นงาน
นางรู้กล้องเล่นกล้องคือไม่มีงอแงเวลาคุณแม่ใบเตยอุ้มมาไลฟ์
พูดคุยกับเหล่าแฟนคลับนี่คือนางรู้หมดเลยค่ะและความลูกสาวอะนะคะ
ผู้ชมประกอบกับใบเตยเองก็ชอบแต่งตัวเนอะอืมงานนี้ก็เลยจับลูกสาวมาแต่งตัวอย่างกับตุ๊กตา
ไว้ว่าจะมีช่วงนี้แต่พอดีรับงานละครไว้ก็เลย
เพราะหมอดูบอกไว้ว่าเลิกคลอดปีหน้าปังปุริเยค่ะ
ช่วงนี้เลยค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นช่วงที่ว่างที่สุด
เหมือนปีที่แล้วแต่ว่าแม่ใบได้รับละคร
ก็เลยต้องเลื่อนไปน่าจะเป็นสิ้นปีค่ะ
ว่าจะมีตอนธันวาแล้วก็จะได้คลอดปีหน้า